ต้องบอกว่าช่วงนี้มีแบบว่าประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบกันในหลายจังหวัดด้วยนะคะ
คือแต่ละที่เขาก็จะมีการแบบว่าจัดงานที่มันแตกต่างกันออกไป
ก็นั่นแหละการจัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้ผี
ผีไหนอีกอะ
พูดถึงผีผีก็มา

กลัวไหมครับ กลัวสิครับคุณจูด้ง
เอาหุ่นผีออกจากคุณก่อนได้ไหม
คุณมาโชว์ผีหรือจะ มาแห่สิงโตครับเนี่ย อืม

หัวฟูขนาดนี้ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ ไม่ใช่ตุ้งแช่
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเป็นช่วงของประเพณีงานศาสตร์เดือน
สิบ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ฮะเอาหุ่นผีมาแบบนี้
เดี๋ยววันนี้ผมจะไปร่วมขบวนแห่กับชาวบ้านนะ
และที่สำคัญกำลังหิวเลยคุณผู้ชม
กินผีเหรอ ไม่ไม่ใช่
อ่ามาดูกันครับว่าการพิธีชิงเปรตที่นี่จะน่ากลัว
และสนุกขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับ

ช่วงนี้มีหลายพื้นที่จัดงานประเพณีบุญศาสตร์เดือน
สิบซึ่งงานนี้นอกจากจะมีความเข้มขลังแล้ว
ยังมีสีสันความสนุกสนานอีกด้วย
วันนี้เราจะพาไปดูสีสันสนุกสนาน
ในงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบกันจ้า
ที่แรกพาคุณผู้ชมลงใต้
ไปดูการจัดประเพณีบุญเดือนสิบที่จังหวัด
ลา โอ้โห
ชุนละมุนกันจริง
แล้วแต่ละคนเนี่ยต่างก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ซึ่งเหตุการณ์อันชุลมุนนี้เกิดขึ้นที่วัดสวนใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดยาลา
ชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่
กรูกันเข้ามาแย่งชิงของกินและของใช้
หลังเสร็จพิธีชิงเปรตหรือทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบ
โดยประเพณีชิงเปรตนี้จะมีสองวัน
คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบหรือที่เรียกว่าบุญแรก
ส่วนวันที่สองคือวันแรมสิบห้าค่ำเดือน สิบ
หรือที่เรียกว่าบุญหลัง
ซึ่งมีความเชื่อว่าญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
จะได้รับอนุญาตให้มาพบกับญาติในเมืองมนุษย์
ดังนั้นทั้งสองวันนี้ลูกหลานจะนำอาหาร

เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับ
ส่วนของที่เหลือจากการเส้นไหว้บรรพบุรุษ
ถ้าใครได้ไปกินคนภาคใต้เชื่อว่า
จะเป็นมงคลกับตัวเองและครอบครัว
คราวนี้ไปที่อีสานกันบ้าง
พาไปดูขบวนแห่ผีสุ่ม
ในงานบุญเดือนสิบที่จังหวัดชัยภูมิ
อุ้ย ตกใจเบิดเลยคุณยาย
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อโอ้ย
นี่คือบรรยากาศงานประเพณีบุญเดือนสิบ
จัดขึ้นที่วัดสมศรีบ้านเซี่ยวน้อย
ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
อย่างที่เราเห็นไฮไลท์ของงานนี้
มีการจัดขบวนแห่ผีสุ่ม
แล้วที่ชาวบ้านนำอุปกรณ์ทำการเกษตร
มาแต่งเดินขบวน คือชาวบ้านจะสื่อว่ามีผีบางตนที่ยังไม่ได้รับส่วนบุญ ซึ่งผีเหล่านั้น
วิธีที่ตนจะได้รับจึงใช้วิธีเอาสุ่มดักปลา
ซุ่มขังไก่มาคุมหัวของตัวเอง

เพราะอายที่ไม่มีลูกหลานทำบุญมาให้
ถ้าอยากจะได้ก็ต้องปิดบังตัวเองแบบนี้
เพื่อให้ได้บุญและหลุดพ้นไปเกิดในพบที่ดี
ก่อนที่ยมทูตจะมาไล่ให้กลับไปสู่ยมโลก
ซึ่งชาวบ้านจะออกมาร่วมทำบุญ
นำเอาข้าวของมาให้ผีสุ่ม
พร้อมกับอธิษฐานแผ่เมตตาให้กับผีปู่ย่า
เจ้ากรรมนายเวรและผีไม่มีญาติทั้งหลาย
และทั้งหมดนี้ก็เป็นสีสันในงานประเพณีบุญศาสตร์
เดือนสิบของแต่ละพื้นที่ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมจ้า